สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้ยื่นหนังสือไปให้กับทางรัฐบาลนะครับ
เพื่อที่จะขออนุมัติในการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพของไทยให้กลับมาแข่งขันอีกครั้ง
แต่ว่าเป็นการขอแข่งขันแบบปิดก็คือไม่ให้แฟนบอลเข้าชมในสนามนะครับ
หลังจากที่รัฐบาลก็มีคำสั่งเมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมาในเรื่องของมาตรการในการแก้ปัญหาจากโรคโควิด สิบเก้า
โดยเลื่อนการจัดกิจกรรมที่จะมีประชาชนมารวมตัวกันซึ่งอาจจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโดยไม่จำเป็น
ก็คืออย่างเช่นการแข่งขันกีฬานี่แหละครับ
ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลนะครับโดยบริษัทไทยลีกจำกัดได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
และประชุมร่วมกับสโมสรเพื่อรับฟังปัญหาความคิดเห็นแล้วก็แนวทางการแก้ไขในเรื่องการจัดการแข่งขัน
ซึ่งก็มีมติเอกฉันนะครับให้เปลี่ยนปฏิทินฤดูกาลโดยจะเริ่มแข่งขันในเดือนกันยายนนี้
ยาวเลยฮะไปจนถึงพฤษภาคมปีหน้าคือแข่งกันแบบข้ามปีสำหรับในฤดูการนี้นะครับ
สมาคมเนี่ยก็มีการยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีและประธานกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ถึงผลกระทบและความเดือดร้อนของบุคลากรในวงการฟุตบอลพร้อมกับแจงแนวทางการแข่งขันฟุตบอลอาชีพแบบปิดด้วย
ก็คือไม่ให้แฟนบอลเข้าชมในสนามเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดนะครับ
โดยหากสถานการณ์ดีขึ้นสมาคมก็จะได้ทำการดำเนินการต่อไปเว้นแต่จะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นต่อไปนะครับ